ลัทธิวัชรยานหรือตันตรยานมีถิ่นกำเนิดที่มหาวิทยาลัยสงฆ์ที่เมืองนาลันทาในรัฐพิหารประเทศอินเดีย เข้ามาเผยแผ่ในสุวรรณภูมิและเป็นที่นิยมในพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบหก
พระพุทธปฏิมาที่พบในประเทศไทยสร้างขึ้นเป็นแบบขัดสมาธิเพชรปางมารวิชัยครองจีวรห่มดอง ชายสังฆาติอยู่เหนือพระถัน
พระเมาลีทรงกรวยเม็ดพระศกเป็นก้นหอยขนาดใหญ่รัศมีเป็นลูกแก้วเช่นพระพุทธปฏิมาแปดปางพบในกรุปรางวัดราชบูรณะพระนครศรีอยุธยา

และอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน